นี่ถ้ามีกระดองหน่อยนี่เต่านินจาแล้วนะเนี่ย เท่ไง เฮ้ยแต่เท่นะ
ใส่แว่นเท่เลย โกหกหน้าตายเท่ ใส่แว่นทำไมวะ
นะ อะแอบ นะนี่กี่นิ้ว เออเทียบกับ เออ นะกี่นิ้ว หวาย ไม่ได้ใส่แว่นธรรมดาเว้ย แอบหลับ เฮ้ย ทำไมอะ นั่น นี่ไงแอบหลับ แอบเงินเมีย

จะตื่นแล้วแหละจะตื่นแล้วแหละแต่ยังไม่กล้าตื่น
บอลอย่าไปนิสัยอย่างนี้เด้ ทำไมอะ

อย่าไปเสียงดังให้นะเขาพักผ่อน

แอบเงินเมียไว้ในกล่องเครื่องมือ

วายอะไร แล้วเข้าไปแอบในนี่ใน

พอรู้เรื่องบ้าง จริงดิ จริงดิ ราชาศัพท์รู้หมด

พระหัตถ์ พระหัตถ์ พระกัน เฮ้ย มือ หู คิ้ว

ถ่ายให้หน่อย ผมอยากรู้อนาคต
อ้าวเอ็งทั้งคู่ลองหลับตาดิ

นี่จะแปลงร่างเป็นเต่านินจาเหรอ?

เจร้องไห้ทำไม โอ้ยพี่บอลนะคอมนะ บอ เฮ้ย

ใจมาก พี่ บอลเลิก มุมเจ๊

นครพี่เบิร์ดไม่เห็นมีน้ำใจเหมือนพี่บอลเลยเนี่ย

เจ๊ไม่เริ่มไต่จากต่ำๆไปก่อนนะ

ไอ้ งีบ คนกำลังอยู่ในช่วงดราม่า
ดูมาซ้ำเติมที่ เก้าอี้ ดราม่าเรื่องอะไรอะเจ๊
ดราม่าสิเมื่อเช้าเนี้ยแวะกินกาแฟร้านยีป้าหน้าปากซอยอะ

เหรอ อืมใช่กาแฟร้อนสิบห้า กาแฟเย็นสามสิบ อืม
เจ๊ก็สั่งว่าโอเคเอากาแฟร้อนแล้วกันสิบห้าบาท
ก็กินไปสักอึกสองอึกนี่เจ๊มาเก็บตังค์สามสิบเฉย
เฮ้ยพี่เบิร์ดเอาบินโต๊ะอื่นมามั่วแล้ว
เออแกบอกว่าก็เป่าจนเย็นแล้วอะก็เลยเก็บ

ก็ เสียดายลุงนี้ไม่น่าเป่าเลยอะ
เจ๊น่าจะกระซวกไปทั้งร้อนๆเลย
เป่าไปสองสามทีเองนะไม่ น่าเชื่อว่ามันจะเย็นเร็วอะ ลุง
รู้งี้ไม่น่าฟังด้วย เออเสียเวลาคุย

ผบตรย่อมาจาก ผู้ใหญ่บ้านเป็นตำรวจ

บุ้ง อะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ ก็ไม่เอา เอ้าไม่กินผักนะ
เวลาของดีๆนั่งยังเงียบ

ตาภูมิใจกับมุกตัวเองอยู่เป็นไง
กะจะต้องขยี้สนั่นเลยดอกนี้

เหมือนไม่มีคนอยู่
ไม่ใหญ่ไม่ชิ้นไม่บุ้ง เออ
ไม่งอกไม่ตับไม่เปื่อย นะ
ไม่หมูไม่เนื้อไม่สด
ไม่ตับไม่เล็กไม่งอก

นี่คือคำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องทั้งสามชนิดนี้

ราคาในรายการนะคะเป็นราคาเต็มไม่รวมโปรโมชั่นนะคะ
บางทีหนิมอาจไปซื้อแล้วเห็นเอ๊ะอันนี้ทำไมถูก

ก็คือเราใช้ราคาเต็มนะคะ
ห้างเขาอาจจะจัดโปรอยู่อะไรแบบนั้นไม่เกี่ยวนะคะ

อย่าลืมค่ะหยิบมือถือขึ้นมาเซลฟี่นะคะ
ท้ายรายการเป๊กมีของรางวัลแจกค่ะ
คุณคะคุณต้องตอบแล้วค่ะ

โจ๊กข้าวกล้องตาเกษตรแพ็คสามถ้วยค่ะ
คุณเลือกนะคะว่านี่คือสิ่งที่ถูกที่สุด
และเป๊กเฉลยสิ่งที่คุณเลือกก่อน

สามถ้วยนี้ราคาอยู่ที่

วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกผสมงาดำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร
ราคาต้องแพงกว่าห้าสิบสามบาท
ถ้าวีฟิตถูกกว่าห้าสิบสามบาท
เรียบร้อยค่ะเกมจบกลับบ้านมือเปล่าเลยค่ะ

ต้องแพงกว่า ห้าสิบสาม บาทค่ะ

เราแพ้ใช่ไหมเออเออถูก
บาทนึงอะ บาทเดียวเองอะ คุณคะ บาทเดียวดูเพลิ
เพลินเลยอะ เหมือนรอบที่แล้วเลยอะแต่รอบที่แล้วก็บาท
ยวเหมือนกันแต่ทำให้คุณได้เข้ามาสู่อีก
รอบนึงแต่นี่ก็บาท
หนึ่งเหมือนกันเพชรฆาตคุณ ทำให้ คุณ จบเกมเลย จบเกมเลยตอบผิดตอบผิด เพชรฆาต จริง ๆนั่นน่ะสิโถถังกะละมัง
กว่ากันไปหนึ่งบาท น่าเสียดายค่ะ แหมถ้าได้ใช้ก็ เนาะ

เข้ากล้องกลัวไหม อ๋อแสดงว่าเราจะเสร็จงานเร็ว
เขาเรียกเราเข้าห้อง เขา
ว่าข้าวกล้องนี่จะบาดใจคุณไปอีกนานไหม

ไม่ใช้ที่นี่ก็ใช้ที่อื่นไม่ได้
ไม่ใช่ที่นี่ก็ใช้ที่อื่นไม่ได้

เอาไว้ใช้ข้อหน้าไงเสียดาย อะ อะ

สวัสดีค่ะ
และหนิมมาได้ถึงข้อที่สี่เท่านั้น
มาลุ้นคู่ต่อไปกันต่อว่าจะไปได้ถึงข้อที่เท่าไหร่ ไม่ใช่เฉพาะผู้เข้าแข่งขัน

ที่สามารถจะตอบคำถามแล้วได้รางวัลไป

หยิบมือถือขึ้นมาค่ะแล้วเซลฟี่กับหน้าจอทีวี
ที่รายการกำลังออนแอร์อยู่นะคะ
ท้ายรายการเป๊กมีของรางวัลแจกค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซี้ไซส์มินิค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวเท่านั้นเองรูปร่างน่าเอ็นดูมากค่ะ
น้องนิวแซนและน้องอาร์ตี้
มาสวัสดีค่ะไอ้ สวัสดีโอ้ยหายไปไหนอะ สวัสดี โอ้ย พ่อคุณคะ ครับ
ถ้าคุณวนครบสามรอบเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเผาคุณแล้วนะคะ อย่าให้ถึงขั้นนั้น
ผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านตัวเล็กนิดเดียว
คุณคุณตัวเล็กนิดเดียวจริง

ผมต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆเอ่อผมชื่อนิวแซน
ครับ อาร์ตี้ครับ นิวแซน
อาร์ตี้นิว แซนนี่มาจากอะไร ผม
นิวแซนมาจากเอ่อเป็นศัพท์สมัยก่อนครับ
เหมือนกับว่าเอ่ออย่ามา nuisance อย่ามากวนฉันอะไร

เหมือนกับว่าเธอมะจังเลย เหมือนเธอเท่จังเลย

มะจางอะไรแบบอย่างนั้นไปอันนี้นิวแซน
อาร์ตี้นี่ก็เป็นชื่อปกติเป็น เพื่อนกันได้ไงอะ ใช่ครับ
เป็นเพื่อนเพราะว่าอยู่วงบอยแบนด์วงเดียวกันครับ
อยแบนเออพี่ก็ว่าเราน่าจะอยู่วงบอยแบนแหละ
เพราะว่าใครที่เฉียดเรานี่น่าจะแบนทุกคนแหละน่าจะแบนทุกคนแหละ

หน้าตาดีมากเป็นแบบแนวเพลงช้าหรือเพลงเร็ว

ขอดูสักหนึ่งสเต็ปได้ไหมเอาแบบไม่มีดนตรีก็ได้เอาข้างหน้า
ต้องมาที่นี่รายการแก๊งป่วนไม่ใช่
ลาแล้วครับ
เข้าสู่การแข่งขันค่ะขอคำถามข้อแรกมาเลยค่ะ
นี่คือขนมปังยามาสกิค่ะของยามาสกิ
ยี่ห้อนี้บอกได้เลยว่ารสชาติดีหยิบชิมได้

อันแรกนี้นะคะเป็นโดนัทน้ำตาลค่ะ
โดนัทน้ำตาลแป้งนุ่มโรยน้ำตาลหอมหวานกำลังดีจากยามาสกิค่ะ
อันที่สองค่ะเป็นมินิโลช็อกเมเปิลค่ะ
ขนมปังโรช็อกไซส์มินิโรยน้ำตาลหวานหอมจากยามาสกิเช่นเดียวกันค่ะ
อันที่สามค่ะไม่ใช่วาฟธรรมดาเป็นวาฟเฟิลสไตล์หอมหวานจากยามาสกิค่ะ

เป็นคำถามข้อที่หนึ่งของคุณมูลค่า สองพัน บาท

พี่เป๊กถามเลยค่ะว่าขนมทั้งสามแบบของยามาสกิ
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เพิ่งเหลี่ยลิมฝีปากมาสองสามรอบแล้ว
ตัดข้อที่แพงออกให้ เอาตัวที่แพงออกให้ได้พี่เป๊กจะตัดตัวที่แพงออกให้นั่น เอาตัวแพงออกดีกว่าครับ ครับผม
คือตัวนี้ค่ะ หนูน้อยตัวเล็กๆดูนะคะนี่คือของที่แพงที่สุดค่ะวาฟเฟิลค่ะวาฟเฟิลจาก

ราคาแบบ น่าซื้อทานมากใช่

ราคาต้องถูกกว่าสิบหกบาทนะคะ

สิบบาท โอ้

ผ่านมาแล้วค่ะกับการใช้ตัวช่วยหนึ่งข้อนะคะ
ตอนนี้รับเงินสะสมแล้วค่ะ สองพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่าเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
น้องเมย์ หนูไม่ได้มาซื้อของนะวันนี้หนูมาหาพี่พี
เฮ้ย ไม่ได้

ค่ะ พอจะมีเวลาให้สักห้านาทีไหมคะ โอ้ย

หนูว่ามีแนวทางทำการเงินใหม่ๆ มานำเสนอ
รับรองหนึ่งปี เราจะโตไปด้วยกัน
เฮ้ย พูดแบบนี้ก็ขายตรงนะสิ

เฮ้ยขายขายตรงไงวะพี่

บางทีก็ขายตรงถังขยะ

เฮ้ยเฮ้ยตื่นตาน้องเขามอง

นี่เอ้ยนี่หนูล้อเล่น

โอ้ เฮ้ย

เว

เงินล้านเหรอนะ หัวเนี่ย

Perfect เลยดีๆนี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้น

ยังมีผู้ชายหล่อๆให้เลือก โอ้โห
อย่างพี่นี่เล่นกับหมาบ่อยหรือเปล่าคะ เอ้าทำไมรู้ว่าพี่เล่นกับหมาบ่อย ก็ดูหน้าดิเป็นรอยเล็บตีนหมาเต็มไปหมดเลยอะ หน้า
นี่อำไม่เบื่อจริง นี่ว่าแต่ว่าเข้ามา
นาดนี้เล่นเอาแก๊งป่วนของเราง
กันเลยว่าแต่น้องเมย์จะมาซื้ออะไรกันแน่

เพราะนี่เป็นรูปปั้นควาย

เวลาพูดควายมองมาที่รูปปั้น

อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา